ที่นครศรีธรรมราชผู้ชายคนนี้เขาเสพยา
พอเสพยาหนักก็มีอาการคุ้มคลั่งประกอบกับเป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วย
โอ้โหคุ้มคลั่งทีนี้นะคะทำลายข้าวของด่าทอพ่อ
ทีนี้ค่ะตอนที่ตำรวจเข้าไปพยายามที่จะควบคุมตัว
อยากให้คุณผู้ชมดูว่าเขาเป็นยังไงเอาดูพร้อมกันค่ะ
แม่มึงไปไอ้ไอ้พอมึงไปไกล ดูดู ขอแกเอาไป บอกกูไปกับมึง มา เอาเอาน้อง เบอร์โทรแม่เบอร์อะไรอะ เบอร์โทรแม่ มึงจะว่าต้องมา
โอเค โอเคโอเค ผมลุงไปใหญ่พ่อนะผมไปมาแล้ว เอ้ยกลัวตำรวจไม่เห็นหรอกกันโอ้จัก
มีบัตรมีบัตร
ล่ะล่ม แต่ผมไม่ไปครับผมผมไม่ได้ว่า

แล้วเขาก็บอกด้วยว่าพ่อเนี่ยทำให้เขาบ้า

แล้วก็เมื่อกี้ค่ะที่มันต้องมีสติ๊กเกอร์ช้างน้อยแปะไว้

เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นตอนประมาณสองทุ่มค่ะทีนี้ตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย
มากันเป็นสิบนายเลยคุณนัทธนันคุณผู้ชมดูสิแล้วต้องมีอาวุธนี่คืออะไรคะ
ไม้งาม ไม้งามเป็นอาวุธประจำกายตำรวจเวลาที่ต้องไประงับเหตุคนคุ้มคลั่งแบบนี้เลย
ก็มาที่บ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละ ทีนี้นายดำขอเรียกว่านายดำแล้วกันนะคะ
อายุ ยี่สิบห้า ปี เขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชแล้วตัวเขาเนี่ยตัวใหญ่ร่างกายกำยำเลยล่ะ
ปรากฏว่าเสพยาจนหลอนคุ้มคลั่งอลวาดมาทำลายข้าวของด่าทอพ่อ
แล้วก็ทำร้ายพ่อด้วยพ่อเนี่ยอายุหกสิบปีแล้วนะคะ
พ่อก็เลยบอกเอาไม่รู้จะเอายังไงละพ่อก็เลยแจ้งแจ้งตำรวจนะคะ
ให้คุณตำรวจช่วยหน่อยเถอะมาจับตัวลูกเอาไปสงบสติอารมณ์ที
เพราะขนาดผมเป็นพ่อเนี่ยมันยังทำร้ายเลยเดี๋ยวจะไปทำร้ายคนอื่นเข้า
ทีนี้ตอนแรกเนี่ยนะตัวในดำลูกชายเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในบ้านนะ
แล้วปิดประตูหมดเลยคุณนัทธนันคุณผู้ชมตำรวจเกลี้ยกล่อมด้าม
ออกมาออกมาเอ้าไม่เป็นผลเครียดหนักกว่าเดิมอีก
แล้วเขาก็บอกมาไงว่าพ่อทำให้ผมบ้า เสร็จแล้วเอ้า
ทีนี้ทำยังไงล่ะพ่อก็ยืนอยู่ตรงนั้นด้วย
จนตำรวจต้องเอาตัวพ่อออกไปก่อน
เพราะว่าไม่อยากให้สถานการณ์ตรงนั้นมันตึงเครียดมากไปกว่านี้
คราวนี้พอเอาพ่อออกไปแล้วนายดำก็ค่อยผ่อนคลายลง
เปิดประตูบ้านออกมานุ่งผ้าคุณหนูผืนเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีช็อตที่แบบโอ้ยเปิดแก้ผ้าโชว์ตำรวจเลย
ทีนี้ตำรวจนะกว่าจะจับใส่กุญแจมือได้
เอาผ้าขนหนูมาให้นุ่งได้ก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะ
แต่ฝั่งในดำเขายังไม่ยอมไปโรงพยาบาล
อ้างนู่นอ้างนี่แล้วมีจังหวะที่เขาแกล้งคุณ
เขาทำเป็นลมชักแล้วก็ทำท่าเหมือนกับกัดลิ้นตัวเอง
แขนขานี่บิดงอไปหมดลงไปนอนกลิ้งกับพื้นดินอยู่หน้าบ้านแบบนั้น
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเปรย์โรงพยาบาลมาเอาส่งขึ้นเปรย์
ส่งไปโรงพยาบาลนี่คิดดูนะกว่าจะจับตัวเขาได้
แล้วก็เอาเขาออกไปจุดตรงนี้สองชั่วโมงนานอยู่เหมือนกันนะ
โหนานค่ะสองชั่วโมงเนี่ย ใช่ทีนี้ยังไงต่อล่ะ
ก็ไปถามผู้เป็นพ่อถามพ่อเขาหน่อยว่าเอ๊ะ
พ่อลูกพ่อเนี่ยยังไง คุณพ่อเนี่ยชื่อว่านายขาวนะคะ
อายุหกสิบปีพ่อก็บอกแบบนี้ว่าเวลาลูกชายเสพยาบ้า
มันก็จะหล่อแล้วก็เพี้ยนแบบนี้แหละให้ตังค์ไปเนี่ยไม่เคยเหลือนะ
มีปัญหาเนี่ยทะเลาะกับพ่อประจำที่ผ่านมาไม่เคยจะพาไปรักษาหรอก
เขาไม่รู้จะทำยังไงต้องเอาคือจะต้องเอาไปรักษาจริงจังแล้วแหละ
พ่อบอกแบบนี้นะรอบเนี้ยทีนี้ญาตินะคะคือญาติเนี่ย
ก็เขาก็ไม่ได้บอกชื่อนามสกุลมานะแต่ว่าคือคนที่ไม่ใส่เสื้อค่ะ
บอกว่าเวลาหนุ่มป่วยจิตเวททะเลาะกับพ่อเนี่ยตนเองเนี่ยจริงปกติ
โอ้โหเข้าไปห้ามประจำต้องคอยไปห้ามทับ
ก็รู้สึกสงสารพ่อเขาเหมือนกันนะคะ
ไม่รู้ว่าติดยาหรือป่วยจิตกันแน่แล้วนะ
แต่รอบนี้นะถือว่าหนักสุดเลยที่ผ่านมา
เขาบอกว่าเห็นแบบนี้เนี่ยทนดูไม่ไหว
ไม่รู้ว่าเอาจริงเขามีอาวุธมีปืนมีมีดอะไรหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดถือมาทำอันตรายกับพ่อเนี่ยแย่แน่เลย
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจนะคะให้มาระงับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกทุลักทุเลสองชั่วโมงกว่า